ท่านอธิบดีโพสต์เองเลยนะครับ
ท่านคือเป็นอธิบดีกรมกรมชายฝั่ง

แต่ว่าโพสต์รูปที่เกิดขึ้นที่เขาใหญ่

ทำได้ไงเขาไม่ให้ทำ
คลิปนี้แหละครับคุณผู้ชมที่เบิร์ตบอก

แม่ชิวนะครับ

ผู้ชายคนนี้โชว์วงสวิงตีกอล์ฟครับ

คลิปนี้นายอัตภพลเจริญชันสา
อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
นำมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่า

คนพิเลนตีกอล์ฟข้ามอ่างสายสอน

สั่งหาตัวปรับหนักตามระเบียบพร้อมแบล็คลิสต์นะครับ
เพื่อไม่ให้เรียนแบบเรื่องนี้ทีมข่าวไปยังที่อ่างเก็บน้ำสายสอนเลยครับ
สถานที่เกิดเหตุไปพบเจ้าหน้าที่อุทยานก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบจุด
ที่คาดว่าลูกกอล์ฟมันน่าจะลอยไปตกอยู่นะครับ
จนไปเจอลูกก๊อฟสองลูกคุณผู้ชมลูกแรกตกน้ำห่างจากจุดตีประมาณห้าเมตร
ส่วนอีกลูกหนึ่งตีข้ามมาในป่านู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ป่าฝั่งนู้นระยะร้อยห้าสิบเมตรได้เจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บไว้เป็นหลักฐาน
พี่เบิร์ตแล้วถ้าเกิดว่าห้ามตีเพราะอะไรไหมเขาบอกเหตุผลไหม
หนึ่งลูกกอล์ฟเนี่ยนะครับมันไปตกเนี่ย
สัตว์มันมามันนึกว่าอาหาร อ๋อ
เหลืองนึกว่าส้มนึกว่ามะนาวหรือนึกว่าอะไรมันกินเข้าไปทำไง
สองจะตีไปคน ไปโดนคนที่เขาเดินป่าที่ท่องธรรมชาติอยู่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นอันตรายมีความผิดมาตรายี่สิบ
บุคคลซึ่งเข้าไปในอุทยานแห่งชาติต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่
และการทิ้งสิ่งปฏิกูลมูลฝอยในเขตอุทยานและก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
โทษปรับสูงสุดโอ้โหถ้าสูงถ้าโดนสูงสุดนะหนึ่งแสนบาทครับ
อย่าหาทำเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบทะเบียนรถ
ทราบชื่อผู้ครอบครองรถแล้วนะครับแล้วก็จะทำหนังสือเชิญ
ให้มาพบภายในสิบห้าวันถ้าท่านไม่ว่าไม่มาใช่ไหม
ไม่มาเดี๋ยวไปเจอที่สพหมูศรีครับเขาจะไปแจ้งความครับ
โอ้โหนี่เขาใหญ่มันสนามไดฟ์สนามกอล์ฟเยอะแยะ
เออไปตีในสนามดีกว่านะ ค่ะ